อยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุหนุ่มคนหนึ่งขี่รถบิ๊กไบท์มา
คุณผู้ชมเหมือลอยนิดเดียวเป็นแบบนี้ฮะ
สภาพรถสิ มันเหตุผลเพราะความเหม่อลอย
ด้วยความที่เป็นบิ๊กไบท์ความเร็วมันก็มากกว่ารถจักรยานยนต์ทั่วไป
ด้วยความเป็นถนนตอนกลางคืนด้วยอะไรด้วยมันก็มืดด้วย
สุดท้ายเสียหลักหลุดโค้งไปชนแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพศรีมหาโพธินะฮะรับแจ้งนะฮะว่าเกิดอุบัติเหตุบริเวณทางโค้งลายพระหัตถ์มุ่งหน้า
ไปยังอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่ข้างถนนแบบนี้

เสาที่อยู่ข้างทางเสาถนนเนี่ยถูกชนล้มกันไป
เสาหลักกิโลต่างเนี่ยคนขับบาดเจ็บชื่อว่าในเจมส์
เล่าบอกว่าขี่รถมาแล้วมันมีอาการเหมือลอยนิดเดียว

ทางโล่งตรงแล้วขี่ไปขี่มาเมอครับ
รถหลุดโค้งเลยตกลงไปเลยนี่ก็ชนครูดไป
หลังจากนั้นกู้ภัยก็มาช่วยกันประถมพยาบาล

ก็ยังให้การได้ดามคงดามคอไว้แล้วโทรบอกญาติเขาด้วย

นี่ฮะเป็นแบบนี้สภาพนะฮะ
ตำรวจเองก็สุดท้ายเอาคนไปส่งโรงพยาบาลใช่ไหม
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์คันนี้ไปไว้ที่สถานีตำรวจก่อน

เพราะว่ามีเรื่องของเสาต่างที่โดนชนกันไป
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครนายกคุณผู้
แล้วไปโดนรถกระบะที่สวนทางมา
สุดท้ายกระบะไปเจอล้อกระแทก

โอ้โหหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยิน

กระบะเขาไม่ได้ประมาทอะไรนะ
แต่ว่าล้อของรถบรรทุกมาชนเขา

ล้อหลังก็หลุดออกมาแล้วก็มากระแทกกับรถกระบะคันนี้ครับ
คนขับกระบะคุณผู้ชมตะเกียดตะกายออกมาจากกระบะได้คุณสุนทรอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วรอดนะครับ
อันนี้ก็รอดไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยนะครับ
นอกจากกางเกงที่มันขาดเล็กน้อยจากการแบบขีดขวนนะครับ
บอกว่าผมขับกระบะมาคนเดียวจะไปงานแต่งหลานที่ร้อยเอ็ด
แล้วก็จู่ล้อมาตุ้มอย่างจังเลยตัวเองก็เสียหลักด้วยความตกใจนะ

แล้วก็เช่นเคยเหตุผลที่ผมรอดมาได้ผมเชื่อเหลือเกินว่า
บารมีหลวงปู่ทวดที่ผมสวมอยู่ที่คอนี่โชว์ให้ดู
ทำให้ผมแค้วคาดปลอดภัยนะฮะ

นายจำลองเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่า
ผมขับมาจากแก่งคอยสระบุรีจะไปส่งที่นู่นชนบุรี

ไม่รู้เลยว่าล้อหลุดตอนไหน
นะฮะมารู้อีกทีตอนมันมีเสียงคูดแบบเหล็ก

ก็เลยจอดแล้วก็เห็นว่าเออล้อหลุด

หารักฐานเพิ่มเติมต่อไปอีกทีนะครับ